เราพาไปหาอาหารแบบ หวานให้มันแบบชื่นอกชื่นใจกันหน่อย
โดยเฉพาะใครที่เป็นสายหวานนี่ฉันจะพาไปทานไอศครีมขนาดยักษ์

ปกติเนี่ยเราเห็นว่าเป็นแบบหม้อไฟนี่ก็ยักษ์แล้วใช่ไหม
แต่ว่าคราวนี้รับรองว่าเป็นไอศครีมขนาดยักษ์อลังการงานสร้างมากเลย
อยากจะให้ดูค่ะว่านี่เป็นอีกหนึ่งไอเดียในการเสริมสร้างอาชีพสร้างรายได้แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับร้านของคุณ
หน้าตาน่าทานแล้วยักษ์ใหญ่ขนาดไหนจุใจขนาดไหนไปดู
ตลอดกินวันนี้เรื่องเล็กไม่เรื่องใหญ่เราจัดให้ค่ะ
ที่ขนไอศครีม สิบสี่ รสชาติมาให้ได้ลิ้มลอง
เสิร์ฟมาเป็นถ้วยขนาดใหญ่ยักษ์อลังการงานสร้างที่หนักถึงสิบกิโล
หลายคนพอได้ยินว่าไอศครีมพาเฟ่ก็สงสัยว่าเอ๊ะพาเฟ่คืออะไร
พาเฟ่เป็นภาษาฝรั่งเศสค่ะซึ่งก็มีความหมายว่าสมบูรณ์แบบ
เอาไว้ใช้เรียกขนมหวานที่จัดเรียงกันเป็นชั้น
เมื่อมองด้านข้างแก้วก็จะมองเห็นลวดลายเป็นชั้น
ที่มีสีสลับกันดูสวยงามน่ารับประทานอย่างที่เห็นนี้ล่ะค่ะ
และที่บอกว่าเสิร์ฟมาเป็นถ้วยใหญ่ยักษ์เนี่ยมันใหญ่ยักษ์ขนาดไหน
แล้วในความใหญ่ยักษ์นั้นมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ
เป็นความสดใสที่รวมทุกสีของผลไม้แบบเน้นแปดอย่าง
มาพร้อมไอศครีมโฮมเมดแน่นๆทั้งหมดเก้าลูก
เมนูนี้ทานได้ประมาณ ห้าถึงสิบ คนค่ะ
และอีกหนึ่งเมนูก็คือช็อกโกเบอรี่ดีม
ไอศครีมโฮเมดสามสิบลูกพร้อมเครื่องแน่นหกถึงเจ็ดอย่าง
เมนูนี้รับประทานได้ประมาณสิบห้าคนค่ะ
ว้าว
เน้นให้ความสุขให้การเฉลิมฉลองในโอกาสพิเศษ
ที่เป็นไอเดียใหม่ๆที่ไม่เหมือนเดิมที่เราเคยฉลองกันค่ะ
อยากให้คนที่นึกถึงไอศครีมที่จะมาทานไอศครีม

ระหว่างเพื่อนหรือระหว่างครอบครัวหรือคนที่เรารักนะคะ
ให้มาใช้เวลาร่วมกันมีประสบการณ์ดีๆร่วมกันที่ร้านนี้นะคะ
เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทุกวัน

อย่าลืมแชร์ความสุขประสบการณ์ดีๆ
สนุกสนานตื่นเต้นแบบนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ
สำหรับใครที่ชอบทานของหวานแต่ไม่ชอบทานแบบเยอะๆใหญ่ๆ
ทางร้านเขาก็มีไซส์เล็กไว้บริการเช่นกันค่ะ
ใครอยากไปลิ้มลองไอศครีมโฮมเมดสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้

ใครที่จะไปคนเดียวสองคนสามคนเนี่ย
ไม่ต้องทานขนาดใหญ่ขนาดนั้นก็ได้
เพราะว่าไซส์เล็กสกรูปเดียวลูกเดียวแบบนี้เขาก็มีขายเหมือนกัน

แต่อันนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากไปกันแบบเป็นสิบคนยี่สิบคน

เป็นแก๊งนะไปรุมทานกัน
อร่อยมากคุณเห็นไหมผลไม้เป็นผลไม้สดด้วยนะ
แล้วใส่แน่นจัดเต็มมากเลย
แต่ว่าจริงมันก็เป็นไอเดียในการแบบ
เพิ่มมูลค่าให้กับการขายของของแต่ละร้าน